เมื่อวานนี้ค่ะเป็นพิธีชาปนกิจศพของครูนพนันขวัญประภาค่ะ
ท่านจากไปในวัย เจ็ดสิบสอง ปีด้วยโรคมะเร็งลำไส้ค่ะ
แล้วก็มีภาวะโรคปอดร่วมด้วยค่ะ
บรรยากาศที่วัดคงคาเมื่อวานนี้ค่ะ
เป็นไปด้วยความโศกเศร้าของครอบครัว
และเพื่อนศิลปินที่มาร่วมส่งดวงวิญญาณ
ของคุณนพนันค่ะเป็นครั้งสุดท้าย
ไม่ว่าจะเป็นพี่กิฟต์โคคูณค่ะ
พิธาสิรินทรานิยากรค่ะ
แล้วก็ภรรยาของพี่เป้าสายัน

อย่างที่ทราบกันดีนะคะเมื่อครั้งที่พี่เป้า
มีชื่อเสียงในวงการลูกทุ่งก็ได้บทเพลงเพราะๆจากปลายปากกาของคุณนพนันนี่แหละค่ะ
เป็นผู้แต่งให้ก่อนจะเริ่มพิธีชาปนกิจค่ะ
พี่ปิ๋มเนี่ยได้อ่านกรอนเป็นคำไว้อาลัยด้วยนะคะ
และขอให้ดวงวิญญาณของท่านเนี่ยไปสู่สุขติด้วยค่ะ
ทางด้านพี่ทาค่ะแล้วก็พี่ออสค่ะ
เผยความรู้สึกค่ะว่าแม้จะไม่เคยร่วมงานกับคุณนพนันมาก่อนนะคะ
แต่ก็เคารพแล้วก็นับถือท่านเป็นบุคคลสำคัญในวงการลูกทุ่งค่ะ
พร้อมแสดงความคิดเห็นด้วยนะว่าโรคภัยเนี่ยที่มาเป็นภัยเงียบจริง
ของคนลุกทุ่งนะคะที่มักจะเป็นเรื่องของการกินที่ไม่ตรงเวลา
แล้วก็การเดินสายไปคอนเสิร์ตยังสถานที่ต่างไง
มันเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้จริงสำหรับอาชีพนักร้องนะคะ
อย่างอาจารย์นพนันต้องต่อสู้กับโรคมะเร็งลำไส้ค่ะ
ก็เชื่อว่าท่านสู้อย่างสุดความสามารถแล้วจริง
สิ่งที่คนรุ่นหลังจะทำได้ต่อจากนี้ก็คือสืบสานผลงานลูกทุ่งแบบดั้งเดิม

ขอให้ดวงวิญญาณของอาจารย์นพนันนะคะ
เข้าไปอยู่ในพบภูมิที่มีแต่ความสุขมีแต่สิ่งที่ดี
เหมือนกับในชาตินี้ที่ได้ทำสิ่งดีให้คนได้รับรู้
สิ่งที่ดีสำหรับพวกเราที่อยู่
ที่จะทำให้ศิลปินผู้ล่วงลับไปแล้วได้ก็คือ
สืบทอดบทเพลงของท่านให้ดี
รักษาเอกลักษณ์ ความเป็นตัวตนของบทเพลงลูกทุ่ง

เราจะช่วยกันส่งต่อไปให้กับลูกหลานให้รักในเพลงลูกทุ่ง
และสืบสารต่อเพลงลูกทุ่งให้นานที่สุด
ให้จนชั่วฟ้าดินสลายเลยนะคะ

ก็ไปรวมตัวกันที่วัดกำแพงบางแวก

เพื่อร่วมเชิดชูเกียรติครูนพนันนะคะ

ที่อาจารย์นพนันนั้นสั่งเสียไว้ก่อนจะจากไป
ทางครอบครัวค่ะจึงยึดเจตนารมณ์เดิมนะคะ
แล้วก็วันจัดงานตามกำหนดการเดิมทุกอย่างเลย
เพื่อให้สมกับความตั้งใจของครูนพนันค่ะ
การแสดงตลกของพี่หยองลูกหยีแล้วก็ชาวคณะนะคะ
ซึ่งทั้งหมดค่ะก็มีการพูดบนเวที
ประกวดร้องเพลงด้วยนะก็เปิดโอกาสให้กับคนรุ่นใหม่ค่ะที่
มีความสนใจที่มีเสียงเพราะมาแสดงความสามารถบนเวที
นี้ไม่แน่นะเราอาจจะได้เห็นช้างเผือก
หรือไม่ก็นักร้องรุ่นใหม่ที่เกิดจากเวทีนี้ก็ได้นะคะ
บอกว่าความเป็นครูเนอะ
ตราบสิ้นลมหายใจก็ยังจะแบบมีการเวทีประกวด